แจ๊คถามว่าเรือนขวัญหายไปไหนแอบอู้งานหรือเปล่า
อย่าว่าเรือนขวัญนะวันนี้เนี่ยเรือนขวัญเขาไปงานบุญ
ไปงานทอดพระป่าที่วัดโคสิตารามหรือว่าวัดหลวงพ่อกลวยจังหวัดชัยนาธคุณผู้ชม
แล้วไม่ได้ไปคนเดียวด้วยไปเจอกับน้องการทัศนา
เจ้าของเพลงหกสิบกว่าล้านวิวเพลงอะไรคะ
ถาคุณแผนหลวงพ่อกลวยจริงอ่าแล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกกันไปว่าเราเนี่ยต้องฝากความหวังไว้ให้กับพิธีกรสุดสวยของเราเรือนขวัญ
ให้เอาเลขเด็ดกลับมาฝากคุณผู้ชมด้วยเพราะฉะนั้นไปพบกับเรือนขวัญกันเลยค่ะ
เรือนขวัญจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่พี่แจ๊คพี่พลอยจ๋าแล้วก็สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมที่อยู่ทั้งบ้านด้วยนะคะแหมวันนี้บรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะ
เอาพวกเราขอเสียงหน่อย
เป็นยังไงคะวันนี้ขวัญพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะพามาออกนอกสถานที่ค่ะ
ที่วัดโคศิตารามที่สำคัญไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะ
ขอต้อนรับน้องการทัศนะค่ะ
พ่อคุณตัวจริงเนี่ยหล่อหล่อนะคะ
เดี๋ยวหาว่าไม่ใช่ตัวจริงขอสักร้องสักท่อนหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ครับ โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงกล้องฟ้า

ก็คือมาขอบคุณหลวงพ่อกลวยที่ทะลุยอดห้าสิบล้านวิว

แล้วก็ขอบคุณแฟนครับทุกท่านที่ช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ฟังเพลงของการทัศนะครับ
แล้วจะบอกว่าหลวงพ่อกลวยเนี่ยเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยนะเปลี่ยนชีวิตเราไปยังไงบ้างครับ
เปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือตามที่ พรามท่านนั้นเคยดูไว้เมื่อสองปีที่แล้วครับ
แล้วก็ก่อนกลับเนี่ยก็มีพรามนะครับท่านหนึ่งทักผมแล้วก็บอกว่าให้เองไปหาหลวงพ่อกลวยนะ
ฝากตัวเป็นสิทธิ์ท่านซะแล้วชีวิตเองจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
แล้วชีวิตก็เปลี่ยนก็พลิกผันจริงแล้วไม่ใช่เปลี่ยนแค่เมืองไทยเท่านั้นนะ
ตอนนี้น้องกำลังจะมีคอนเสิร์ตไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศอังกฤษด้วย
เล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ ครับก็มีเจ้าภาพที่ประเทศอังกฤษครับ
ติดต่อเข้ามาครับประมาณต้นปีหน้าครับ
ช่วงเดือนกุมภาครับก็ยังไงก็ฝากด้วย

ใครที่อยู่แถวนั้นนะครับก็สามารถมาร่วมสนุกกันได้ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะยินดีด้วยจริงค่ะ
มีพ่อแม่พี่น้องนะคะมาร่วมทำบุญกันค่ะ
รวมถึงนะน้องการเนี่ยยังนำขนมแล้วก็น้ำมาแจกด้วยนะคะ
และนอกจากวันนี้คุณผู้ชมค่ะในช่วงเช้าขนมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
เราเนี่ยมีพิธีแบบว่าแห่ผ้าป่ากันด้วย

นุกสนานมากมายเลยคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าโอ้โหไม่อยากให้พลาดจริง
ต้องมาดูนะจ๊ะคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
ร่วมกันเป็นนางฟ้าโอ้โหเสิร์งหน้าขบวนกันเป็นแถวเลยคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนิดนึงละกันภาพบรรยากาศ
ป้าแมวป้าแมวโอ้โหมีป้าแมวด้วยอันนี้เป็นนามสมมุตินะคะ
เต้นเนี่ยแหมลืมสามีที่บ้านไปเลย
ญาติใครญาติใครเอามารับกลับทีจ้ะพ่อคุณเอ๋ยโอ้ย
อย่าว่าแต่คุณป้าเลยคุณผู้ชมค่ะดนตรีมันขนาดนี้
เราจะไม่เต้นได้ยังไงคุณผู้ชม
เรือนขวัญเนี่ยเต้นเผื่อพี่พลอยเต้นเผื่อพี่แจ๊คแล้วนะคะ
อยากรู้ไหมล่ะว่าเสริงอาจจะม่วนขนาดไหน

เป็นยังไงล่ะโอ้โหบอกเลยว่าเต้นลืมทางกลับบ้านไปเลยจ้ะ
ยอดทอดผ้าป่าในครั้งนี้ฟังดีนะจ๊ะ

อีกทีหนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยสามสิบเก้า
เลขสวยมากอันนี้ขอบคุณน้องการด้วยนะคะและแน่นอนค่ะ
มาถึงวัดโคศิตารามเลยคือก่อนหน้านี้นะ
ก็เห็นว่าเหล่าคนดังเดินทางไหว้พระขอพร
มาขอโชคลาภกันอยู่บ่อยค่ะ
น้องการเนี่ยไปไหว้พระขอพรสักหนึ่งกลุ่มละกันขอโชคลาภ
หลวงพ่อกลวยค่ะคือเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
แล้วก็มีการเปิดฝาตัวเลขด้วยน้องการ
เออไปลุ้นกันดีกว่านะคะขวัญเนี่ยเปิดมาค่ะ
ฟ้าเนี่ยก็คือแปดสามหกอ่าเลขสวยเหมือนกันนะ
ส่วนของน้องการทัศนะค่ะก็คือแปดหกหนึ่งนี่เป็นไงนะคะ
มันมีชุดเลขที่แบบซ้ำกันอยู่เลขแปดยังไงเออ
นอกจากนี้ค่ะการเนี่ยแล้วก็ขวัญนะก็ได้ทำการจับลูกปิงปองในหายนำโชคด้วย
ขออีกสักสามตัวสองตัวก็แล้วกันขวัญเนี่ยจับขึ้นมาได้เลขศูนย์แปดศูนย์
เป็นยังไงบ้างล่ะบอกเลยว่าเลขสวยทั้งนั้นเลยนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเอามาฝากกันก็แล้วกันแต่ว่าดวงใครดวงมันแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเลยจ้า
เออยังไม่หมดเพียงเท่านี้ตอนค่ำเดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตกันด้วยใช่ไหมคะ
น้องการบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการไม่ได้แค่มีน้องการเป็นคนเดียวด้วย
มีอีกหลายศิลปินเลยเดี๋ยวให้ฝากแล้วกันนะคะว่าพี่น้องเนี่ยที่อยู่บริเวณแถวเนี้ย
มาดูคอนเสิร์ตกัน ครับผมก็ฝากกับแฟนๆทุกท่านนะครับ
อยู่ระแวกชายนาฏนะครับอำเภอสังคบุรีเองก็ตามหรือว่าสิงห์บุรี
จังหวัดใกล้เคียงหรือว่าพี่น้องคนไหนที่มีจิตศรัทธา
อยากจะมาร่วมทำบุญนะครับแล้วก็อยากจะมาร่วมสนุกกันในตอนเย็นนะครับ
เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสำหรับคอนเสิร์ตถวายหลวงปู่นะครับผม
ตั้งแต่เวลาสิบหก สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปศิลปินวันนี้ครับ
ข้างมากมากสาวสวยเยอะมากเลยวันนี้เป็นคอนเสิร์ตขุนแผนโดยแท้จริงครับ
ยังไงก็ฝากกับพี่น้องด้วยนะครับมาร่วมสนุกกันครับ
เอาล่ะเดี๋ยวคืนนี้เราจะเป่าคาถาให้มันต้องมนต์กันทั้งคอนเสิร์ตเลยนะคะ
แล้วถ้าใครพลาดนะคะที่จะชมคอนเสิร์ตครั้งนี้
ว่าช่องทางไหนก็ตามบันเทิงไทยรัฐค่ะไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว
จะเก็บภาพบรรยากาศนะคะไปให้คุณผู้ชมได้ดูในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้คือต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมค่ะ
ดนตรีอะมันมันมากเลยเดี๋ยวขอไปเสิร์งข้างหน้าหลวงพ่อนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
เออบ๊ายบายนะจ๊ะพี่แจ๊คจ๋าพี่พลอยจ๋าบ๊ายบาย
โยนมาโลดโยนมาโลด เพลงเขาคือคักจริงเนาะ ใช่ขอบคุณเรือนขวัญกับน้องการทัศนาด้วยนะคะ ค่ะ

หมื่นเก้าร้อยสามสิบเก้า เมื่อสักครู่นะคะ ฝาเครื่องเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ
ของขวัญสามแปดแปดสามหก

นี่ของขวัญนะคะเสี่ยงเซ็มซีศูนย์แปดศูนย์
ของน้องการเจ็ดแปดโอ้ยเวียนแปดจังเลยนะคะ
เอาเป็นว่าก็ติดตามม่วนซื่นกันได้
แล้วก็ยินดีกับน้องการทัศนะด้วยนะคะ
ปังจ้ะลูกโอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี
ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา

คือเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมวันนี้ถึงทะลุหกสิบกว่าล้านวิว
เดี๋ยวไปปั่นยอดวิวกันต่อนะคุณผู้ชมนะ
และเรือนขวัญขอชมว่าทำดีมาก
เอา เลขมา ฝากกันด้วย นะคะ สุดยอ ด ค่ะ